คำแรกไปดูความคืบหน้าเรื่องของเหตุการณ์รถทัวร์มรณะสิบแปดศพกันก่อนนะคุณผู้ชม
หลังจากมีการจัดพิธีชาปนกิจศพกันแบบเชิงตะกอนไปแล้ว
ก็ต้องรอให้ไฟมอดลงไปเอง สาม วันตามความเชื่อของโบราณของภาคอีสานที่ต้องทิ้งไว้ สาม วันก่อนนะ
เป็นการลดอาถรรพ์เรื่องของการเสียชีวิตจำนวนมากแบบนี้
วันนี้ก็ดำเนินการเรื่องของการไปเก็บอัฐิกัน
นะฮะแล้วก็ทำพิธีเรื่องของอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติของผู้ล่วงลับให้กับผู้ล่วงลับต่อไปนะฮะส่วนเรื่องของคดีเนี่ย
จะมีการเร่งสรุปให้เสร็จภายในสามสิบวันนะครับ
แล้วก็ที่วัดป่าพุทธมงคลตะบนหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกรสินนะครับ
ก็มีญาติที่เป็นญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ทัวร์มรณะสิบแปดศพที่เกิดเหตุ
ที่บริเวณโค้งมะกรูดหวานอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบแปดศพ

เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ญาติเนี่ยได้รวมกันเก็บอัฐิตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาครับ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจศพบันเชิงตะกอนหรือว่าการเผาแบบกองฟอน
โดยจัดพิธีเผาศพทั้งสองวัดในวันเดียวกันจำนวนสิบสี่ศพ
ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา

จะมีการปล่อยให้ไฟนั้นมอดดับเอง

เพื่อเป็นการลดอาถรรพ์จากการตายโหง
วิญญาณนั้นสงบสุขแล้วก็เป็นกุศโลบาย
ญาติพี่น้องทำใจก่อนจะประกอบพิธีทางศาสนา

ญาติพี่น้องก็นำอัฐิไปใส่ไว้ในโกรธ
หรือบางครอบครัวก็จะไปใส่ไว้ในหม้อดินครับ
แล้วก็นำเท่าบางส่วนใส่สังกษี

ก่อนจะนิมนต์พระสงฆ์ไปสวดแผ่เมตตาให้กับวิญญาณ
เพื่อไปสงบสุขในพบภูมิที่ดี
ต่อจากนั้นก็ทำพิธีทำบุญตักบาท
อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงรับไปแล้ว
ท่ามกลางความอาลัยของญาติพี่น้อง

และก็ยังมีอาการเศร้าโศกเสียใจตลอดเวลาครับ

เช่นยกเลิกทะเบียนรถคันที่ประสบอุบัติเหตุเนื่องจากว่าส
ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป
แล้วก็เพิกถอนใบขับขี่ของนายกฤษณะจุธาชื่นคนขับรถ
ล่าสุดนางทันได้เข้าไปขอยกเลิกการประกอบธุรกิจทัวร์เลยครับ
ว่ายกเลิกการขออนุญาตประกอบการขนส่งแบบรถไม่ประจำทาง
ด้วยรถโดยสารขนส่งผู้โดยสาร
ซึ่งมีผลตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเป็นต้นไป
นอกจากนี้ทางขนส่งจังหวัดกรสินก็จะดำเนินการเอาผิดกับเจ้าของบริษัททัวร์
จากว่าฝ่าฝืนไม่นำรถไปตรวจสอบสภาพครั้งที่๒
ซึ่งไม่เกินเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็ขาดไปหนึ่งครั้ง
เพราะว่าตามกำหนดนั้นจะต้องตรวจสภาพปีละสองครั้ง
แล้วก็มีอัตราโทษปรับสูงสุด ห้าหมื่น บาทครับ

พนักงานสอบสวนของตำรวจภูทรกรสิน
แล้วก็ตำรวจภูทรนครราชศรีมาพื้นที่เกิดเหตุ
ได้ร่วมกันดำเนินการสืบสวนสอบสวนเป็นวันที่สองครับ
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับการสอบปากคำญาติและก็ผู้บาดเจ็บ
คาดว่าจะสรุปและส่งให้กับอายการตรวจสำนวนก่อนส่งฟ้องศาลใน สามสิบ วัน